วันนี้ก็ถือว่าเป็นการปูพรมฉีดวัคซีน
สำหรับบุคคลแล้วก็คนไทยทั่วทั้งประเทศ

กับกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรคนั่นเองนะครับ

แต่ให้ดูท่านนี้ที่จังหวัดพยาว ค่ะ
คุณทวดอายุหนึ่งร้อยสามปี
คุณทวดบอกว่าไม่กลัว
ไม่กลัวการฉีดวัคซีนนะครับ
เพราะว่ามันจะเป็นการป้องกันโรคร้าย
ป้องกันโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี
หลายคนได้เห็นคุณทวดมาแบบนี้ก็โอเค
มั่นอกมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะฮะ
คุณทวดทรงเง็กแทร่เต็งนะฮะอายุท่านหนึ่งร้อยสามปีแล้วนะครับ
ที่จุดฉีดของโรงพยาบาลเชียงคำ

เป็นคนแรกของวันนี้ของจังหวัดนะครับ
ลูกชายของคุณทวดเล่าให้ฟังบอกว่า
ครอบครัวได้ปรึกษาแพทย์ประจำตัวของคุณแม่แล้ว
เห็นควรให้คุณแม่รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
เพื่อเป็นการป้องกันการรับเชื้อจากลูกหลาน

ให้คุณแม่มารับการฉีดในวันนี้

คุณแม่ไม่กลัวนี่ชูสองนิ้วสู้เลยนะฮะ
เพียงแต่คุณแม่ยังตื่นเต้นเท่านั้นเองนะครับ

เจ้าหน้าที่ได้ให้คุณทวดนั่งสังเกตอาการ สามสิบ นาที

ทีมแพทย์ก็อนุญาตให้คุณทวดนั้นกลับบ้านได้นะครับ
มาดูกันที่กรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับ
ทางการแพทย์ชื่อดังอย่างหมอแหลปแพนด้า
ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความออกมาแบบนี้นะครับ

คนเยอะแบบนี้เดี๋ยวอากาศถ่ายเทไม่ดีนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศ
ตอนช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ไปพบว่าจุดฉีดนี้เป็นจุดฉีดวัคซีน

ก็จัดจุดฉีดให้กับผู้ประกันตนนะฮะ
โดยมีผู้ประกันตนมารับการฉีดวัคซีนจำนวนมาก
แต่ยังคงมีการรักษาระยะห่าง

เพราะว่ามีผู้ประกันตนหลายคน

ถ้าจะเข้ารับการฉีดวัคซีนที่นี่
จะต้องยกเลิกการรับสิทธิ์จากหน่วยงานอื่น

มันก็เลยเป็นปัญหาเล็กน้อยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาอธิบายมาชี้แจงแล้วครับ
และบางส่วนก็ได้ทยอยเดินทางกลับ
ก่อนที่เหตุการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
แล้วก็มีการจัดระบบจัดระเบียบได้เป็นอย่างดีนะครับ

ก็จะต้องนั่งอยู่ในจุดที่เขาให้พัก
เพื่อที่จะสังเกตอาการตัวเอง สามสิบ นาทีนะคะ
กลับไปบ้านก็ยังต้องสังเกตอาการตัวเองต่ออีกนะคะ
เพราะว่าอาจจะมีอาการข้างเคียงได้นะคะ